บรรยากาศสุดยอดมากตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่การต่อแถวซื้อเสื้อเชียร์ของทั้งสองสถาบันนะครับ

ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับจบด้วยมิตรภาพ
แต่ระหว่างเกมนี่บวกกันตลอดเลยครับ
จังหวะเกมเนี่ยตื่นเต้นนะครับในช่วงต้นแล้วก็กลายเป็นทาง ธรรมศาสตร์นะครับ
ที่ขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะนี้นะครับ
บอลเนี่ยไปจบที่กสิเดชเวทยาวงศ์นะครับ
ต่อศูนย์ จังหวะก็ไม่คาดคิดว่าบอลจะมาถึงเหมือนกันนะครับ
แต่อยู่ถูกที่ถูกเวลาเพียงแค่แปดนาทีแรก
จากนั้น โอกาสของ ทางจุฬาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าลูกบุกเนี่ยยังไม่เด็ดขาดพอนะครับ
เจรบสัมภาวดีมีโอกาสในการเล่นบอลประเพณีในครั้งนี้นะครับพยายามเต็มที่ครับ
แต่ว่าพื้นที่ในการเล่นค่อนข้างจะน้อย เกมรับดีครับ ทางธรรมศาสตร์นะครับ
เล่นแนวตีหัวเข้าบ้านแล้วก็สวนค่อนข้างจะดี
ก่อนที่จะเสียทางไอศักดิ์ไกรสอนไปนะครับทำให้แผงหน้าดูจะอ่อนกำลังลง
ไม่มีอาวุธหนักคอยขู่ทางจุฬา การเข้าปะทะหนักก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
บวกลูกนี้เนี่ยคิดว่าเป็นลูกที่สองแล้วนะครับแต่สุดท้ายไม่ได้นะครับ

บอกว่ามีการฟาวเกิดขึ้นนะครับ
เตะมุมสองฝั่งมาได้จนได้ครับ

แล้วก็กลายเป็น ณัฐพงษ์สายริยาครับมงตีเสมอให้กับจุฬาหนึ่งต่อหนึ่งครับ
จบด้วยการเป็นแชมป์ร่วมกันนะครับ เสมอกันครั้งแรกตั้งแต่ ครั้งที่หกสิบหกนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยก็ครองแชมป์เดี่ยวมาตลอดนะครับ
กลับมาเป็นแชมป์ร่วมกันอีกครั้งนะครับเป็นการครองแชมป์ร่วมสมัยที่สามสิบสองแล้วก็เดือดเหลือเกินครับ